อีกทั้งจากลักษณะของผ้าสบายที่มีความยาวเป็นแถบการปักลวดลายตามความยาวของสบายจึงทำให้เห็นความงดงามเด่นชัดมากขึ้น
และช่างก็มักเลือกใช้วัสดุที่มีราคา เช่น ดิ้นมัน เลื่อม เส้นไหมทอง ปีกแมลงทับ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

เชิงช่างชั้นสูงในการปักเย็บอีกด้วย